จากช้างต้องมาดูเรื่องของเต่าออมสินกันนะคะ

เรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของสัตว์อย่างเดียวนะ
เพราะมันเกิดจากการกระทำของเราเราโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ทีมสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เตรียมแถลงอาการของเต่าออมสินบ่ายวันนี้
หลังผ่าตัดครั้งที่สองแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นค่ะ
สัตวแพทย์นันทริกาชันซื่อผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำ
ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ได้ออกมาเปิดเผยการรักษาเต่าออมสินขณะนี้นะคะว่า
อาการถือว่ายังอยู่ในขั้นโคม่า
ต้องให้ออกซิเจนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายในห้องไอซียู
ทีมแพทย์ต้องผ่าตัดด่วนเกือบสองชั่วโมงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เพราะพบว่ามีแก๊สมากเนื่องจากลำไส้บิดรัดกันเอง
จากการพยายามฟื้นตัวของกล้ามเนื้อลำไส้
ซึ่งทีมสัตวแพทย์ก็เตรียมแถลงอาการของเต่าออมสินช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ก่อนหน้านี้ทางทีมสัตวแพทย์ก็วางแผนนะคะว่าจะนำเต่าออมสินไปปล่อยคืนที่สัตหีบในวันพฤหัสบดีนี้
ถ้าหากว่าไม่มีอาการแทรกซ้อน
โดยกรณีที่เกิดขึ้นกับเต่าออมสินอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือว่าเป็นแค่เรื่องของสัตว์ป่วย
มันเป็นการสะท้อนปัญหาด้านความเชื่อและค่านิยมที่ผิดในสังคมไทย
พร้อมต้องการอยากให้ทุกคนช่วยกันหยุดพฤติกรรมการทำบุญแบบผิด
มันจะไปกระทบกับสิ่งมีชีวิตอื่น
รวมทั้งอยากให้ช่วยกันสอดส่องดูแลความผิดปกติ
ของสัตว์เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกันกับเต่าออมสินนี้ด้วยค่ะ